เป็นช้างค่ะคราวนี้เป็นช้างป่าที่เขาอ่างรืนัย
มากันทั้งหมดสามสิบตัวมาเป็นโขลงค่ะ

ภาพมุมสูงเห็นช้างเต็มไปหมดเลย
ชาวบ้านเนี่ยก็แตกตื่นตกใจสิคะมันมาหาอะไรกินแบบนี้
วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงอะค่ะ
นายมนตรีชันกิจอายุสี่สิบหกปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
บ้านว่าเอนตำบลศรีมหาโพธิอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ

ว่าพบโขลงช้างป่าจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน

ที่ผมนับได้มันสามสิบหกตัว
จริงมันมีตัวเล็กตัวน้อยตัวลูกมันแอบซ่อนกันอยู่
หรือว่าตัวที่เข้าไปในสวนในไร่แล้วด้วย
คุณสืบสกุลนี่ตาดีตาไวมากเลยนะ

เยอะจริงนะมันออกมาหากินในหมู่บ้านช่วงกลางดึกค่ะ
พอผู้ใหญ่บ้านรับแจ้งเหตุก็เดินทางไปพร้อมกับผู้นำชุมชนนะคะ
ไปออกตรวจพื้นที่ที่พบร่องรอยของโขลงช้าง
ที่ออกมาหาอะไรกินในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
อย่างเช่นไร่ข้าวโพดมันสำปะหลังนาข้าว
ทั้งหมดเนี่ยถูกโขลงช้างไปกัดกินทำลายเสียหายหมดเลยนะคะ
นอกจากนี้แล้วยังไปสอบถามนายอำภัยดวงโดดอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวบ้านหมู่แปดนี่แหละค่ะ
เขาเล่าบอกว่าประมาณสักเที่ยงคืนกำลังออกไปหาปลาตามปกติ

ที่อยู่บริเวณเบาะน้ำกำลังกินข้าวโพดอยู่เลยค่ะ
เขาก็ตกใจมากนะคะเลยวิ่งหนีช้างขึ้นบนต้นไม้
ระหว่างที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยก็มองลงมาเห็นช้างป่ามาถึงสองโขลงเลยนะ
โลงแรกประมาณสักสามสิบตัวอันนี้คือเขากะคร่าวด้วยสายตา
ฝูงที่สองมีอีกยี่สิบตัว
เขาก็ใช้เวลาอยู่บนต้นไม้ทั้งคืนจนถึงตีห้า กว่าช้างป่าจะออกจากบริเวณนั้นนะคะ
นอกจากพื้นที่นี้นะคะผู้นำชุมชนยังได้รับแจ้งจากประชาชนที่ใช้เส้นทางภายในบริเวณหมู่บ้าน
ว่าโขลงช้างกลุ่มนี้เนี่ยนะคะได้มาหากินอยู่ภายในป่าศักดิ์

แล้วก็จากการใช้โดรนบินสำรวจมุมสูงเนี่ยพบว่าโขลงช้างนี้ได้หลบพักอยู่บริเวณป่าสัก
สังเกตดูแล้วนะคะน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามสิบตัว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนก็จะทำการผลักดันช้างให้กลับเข้าไปในพื้นที่ป่าต่อไปนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ตรงพื้นที่ตรงนี้แต่ว่าเป็นพื้นที่หมู่เก้านะอันนี้ที่เราพบใหม่คือหมู่แปดใช่ไหมเออ
หมู่เก้าเนี่ยชาวบ้านก็เจอช้าง ห้าสิบหกสิบ ตัว นะฮะทั้งฝูงทั้งโขลงเลยก็มากินมันกินอ้อยของชาวบ้านเหมือนกันนะครับ ค่ะ
ตอนนั้นก็หวาดภาวะกันไปแล้วก็ไม่รู้ว่าฝูงเดิมฝูง ฝูงเนี้ยเป็นฝูงเดิมหรือเปล่าเออหรือว่าเป็นฝูงใหม่นะฮะ ฝูงนี้